แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะอยู่กับพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่เช่นเคยค่ะ
อยากจะบอกว่าเช้านี้สดใสจริงนะคะสำหรับข่าวดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ก็ในที่สุดภารกิจนะคะเราก็สามารถช่วยนะคะสิบสามหมูป่ารอดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
โอ้โหดีใจมากจริงค่ะส่งไลน์มาทักทายกันได้นะคะในช่วงบันเทิงของเราค่ะ
รวมไปถึงค่ะถือว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างที่บอกไปนะคะโอ้โหโลกโซเชียลเมื่อวานนะคะ
ก็ต่างแสดงความยินดีกันมากมายนะคะเช่นเดียวกับคนในวงการบันเทิงค่ะ
ต่างโพสต์ลงไอจงไอจีเฟซบุ๊กนะคะขอบคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ทุกหน่วยงานเลยอะหลายพันคนนะคะคุณผู้ชมกว่าจะช่วยเหลือ สิบสาม คนออกมาได้นะคะ
แสดงตอบแทนค่ะก็หลายคนที่ช่วยเหลือตรงนั้นโอ้โหมันความเหนื่อยยาก สิบเจ็ด สิบแปด วันคุณผู้ชม
เหนื่อยจริงค่ะนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะก็คุณเต๋อชนวิทย์นะคะไปออกงานค่ะ
ก็ส่งผ่านความยินดีมาด้วยนะคะก็พี่ณเดชน์ก็เช่นเดียวกัน
จริงเนี่ยดาราทุกคนนะคะถ้าไปถามเนี่ยก็อยากส่งกำลังใจ
บางคนบอกเลยนะคะว่าโอ้โหอยากจะช่วยเหลือมาก
ลงพื้นที่ได้เนี่ยไปแล้วนะคะอะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเต๋อฉันทวิทย์นะคะแล้วก็พี่ณเดชน์ด้วยค่ะ

ภูมิใจในความเป็นไทยนะครับว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริง
แล้วก็ทุกคนแบบเหมือนแบบพร้อมใจกันมาช่วยโดยแบบ
ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหวังแบบ

ความสมัครสมานกลมเกลียวกันของเราเนี่ย
ก็นำพาให้กับแบบเหมือนกับต่างชาติ

อยากจะให้จำความรู้สึกนี้ไว้ครับ

ภาครัฐและเอกชน ทุกคนเลย
เรากำลังฝากชีวิตไว้กับ บุคคลสำคัญเหล่านั้น
ที่อยู่ทำงานกันอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วก็อยากจะให้คนไทยด้วยกันเองให้กำลังใจ

ให้กำลังใจพี่เจ้าหน้าที่บ้างนะครับผม

ซึ่งนอกจากสองหนุ่มแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
เต้ยพงศกรแล้วก็ดีเจพุทธออกงานด้วยกันค่ะ
ถ้ายังจำกันได้นะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีก่อนค่ะ
เขาก็ได้ร่วมโครงการซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่มาก
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ไปวิ่งช่วยรับบริจาคด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างที่คุณก้อยรัชวินได้โพสต์ไปนะคะ
ว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็ไปช่วยโรงพยาบาลนะคะ

ใช่นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะคะ

ที่การออกไปวิ่งในวันนั้นอาจจะดูเป็นจุดเล็กมากเลยนะ
ท้ายที่สุดแล้วผลมันก็ปรากฏขึ้นชัดเจนแบบนี้นะคะ
ไปฟังเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพุทธนะคะ
แล้วก็คุณเต้ยพงศกรค่ะ
ดีใจมากคือเห็นพี่ก้อยโพสต์แล้วแหละนะครับ
เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องมือแพทย์ที่โรงพยาบาลที่ที่แม่สาย
ที่ที่แบบได้เอามาใช้จริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นมัน
มันมันเป็นความภาคภูมิใจ
อย่างน้อยคนไทยทุกคนได้แบบร่วมบริจาคกันมาอะไรอย่างนี้วันนี้

ว่าผมว่าคนที่ดีใจที่สุดก็น่าจะเป็นพี่ตูน

ก็ดีใจมาก
แล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกคนให้กำลังใจน้องดีกว่าตอนนี้ครับ

แล้วก็ทุกคนช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ครับ

ขอให้น้องนะคะทั้งสิบสามคนที่รักษาตัวอยู่ที่เชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ

หลายคนรอดูภาพนะคะรอยยิ้มต่างตอนนี้ให้น้องพักก่อนนะคะ

อาจจะแบบให้น้องกลับบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้
ออกจากโรงพยาบาลได้น้องจะได้กินผัดกะเพราได้
ใช่หลายเมนูเลยนะคะ